คุณผู้ชมฮะคดีฆ่าปาดคอเจ๊แดงเจ้าของร้านขายของชำที่บึงกาฬ

แต่คนก่อเหตุก็ย้อนกลับไปที่ผู้ชายคนเดิมที่เคยเป็นผู้ต้องสงสัย
คุณผู้ชมฮะเขาสารภาพออกมาแล้วนะครับ
เป็นคนปาดคอเจ๊แดงชิงทรัพย์ไปเอง
มีการชี้จุดมีการทำแผนเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าตำรวจสรุปคดีนี้เป็นคดีที่บอกโอ้โหหลายคนติดตามมา
ก็สับสนกับเอ๊ะตกลงแล้วใครเป็นคนฆ่านะครับ
นี่ฮะที่คุณผู้ชมดูก่อนหน้านี้นี่ก็คือนี่ฮะ
หลังจากใช้เวลาสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดถึงสิบวัน
กระทั่งพบว่านายศรีน้ำคนในหมู่บ้านเป็นผู้ก่อเหตุคุณ
อันนี้โอ้โหทางตำรวจที่มาแถลงปิดคดีเนี่ย
อย่างไรเมื่อไหร่ไล่เลียงเหตุการณ์หลักฐานสำคัญ
จนกระทั่งสามารถที่จะผูกมัดคนที่ทำผิดได้
คุณ ไม่น่าเชื่อนะคะตอนแรกตำรวจเนี่ยเกือบจะหลงทิศหลงทางเหมือนกัน
เพราะว่ารอยเท้าที่เปื้อนเลือดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณ ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแบบ
ลวงผู้ต้องหาหรือเปล่าให้เปิดปากรับสารภาพ
แต่สุดท้ายแหละตำรวจบอกว่ามั่นใจในหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง
จึงสามารถปิดคดีนี้ได้นะครับ
หลักฐานที่นำมาสู่การจับกลุ่มครั้งนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมัดแน่นเนี่ย
พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เปิดเผยนะครับว่า
ชุดสืบสวนได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
พบภาพคนร้ายในช่วงวันที่สามกรกฎาคมเวลาตีสองยี่สิบ
นาทีนี่แหละครับภาพเดิมที่เคยเอามาเปิดเผย
ภาพเดิมที่สื่อเคยนำเสนอนะฮะชายรูปร่างท้วมเดินออกจากซอย
กล้องอีกมุมหนึ่งในเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะครับ
แต่เวลาจริงที่ตำรวจไปตรวจสอบก็คือประมาณตีสองครึ่ง
เพราะว่าเวลาจริงกับในกล้องมันไม่ตรงกัน
เขาเดินฝ่าสายฝนไปตามถนนนะครับ
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับบุคคลพ้นโทษภายในพื้นที่
รูปร่างคือท้วมคล้ายกับนายตายผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้
แต่จุดสังเกตของคนร้ายที่ไม่ตรงกับนายตายก็คือ
เหมือนเดินขากระเพกหรือขาเจ็บนะครับ
ทีนี้ฮะมีใครบ้างล่ะ มีใครบ้างล่ะ
นายศรีน้ำฮะอันนี้ชื่อเขานะ เป็นคนที่น่าสงสัยครับ ค่ะ
ก็เลยนำตัวมาสอบปากคำจนพบว่าตามร่างกายของนายศรีน้ำเนี่ยนะฮะ
มีรอยขีดขวนทีนี้ก็ส่งตัวมาตรวจดีเอนเอ
เพราะว่าผลตรวจดีเอนเอรอยเท้าของนายศรีน้ำ
ตรงกันกับรอยเท้าที่เจอในที่เกิดเหตุ
นี่หลักฐานหนึ่งนะ ตำรวจเนี่ยนำตัวนายศรีน้ำมาสอบปากคำ
สุดท้ายนายศรีน้ำรับสาภาพคุณ

สอบหนักนะฮะว่าลงมือฆ่าเจ๊แดงจริง

ก่อนก่อเหตุเขาเสพยาบ้าไปสองเม็ด
แล้วก็ไปที่บ้านของเจ๊แดงโดยนำมีดทำครัวไปด้วย
เพื่อใช้ในการงัดบานหน้าต่างห้องชั้นล่าง
แล้วก็ปีนเข้าไปหวังจะขโมยเงิน
ตอนแรกคิดว่าเจ๊แดงเนี่ยน่าจะนอนอยู่ที่ชั้นสอง
แต่ปรากฏว่าเจ๊แดงนอนอยู่ที่โซฟาชั้นล่าง
กระทั่งเจ๊แดงตื่นขึ้นมาเห็นพอดี
แล้วก็คือมันเป็นคนรู้จักกันนะคุณ

สีน้ำบ่อใช่สีน้ำไหม

ทำให้สีน้ำตกใจจึงเกิดการต่อสู้
ก่อนที่นายศรีน้ำจะใช้มีดปาดคอเจ๊แดง
จากนั้นนายศรีน้ำเดินขึ้นไปชั้นสอง
เพื่อค้นทรัพย์สินแต่ไม่ได้อะไรไปนะฮะ

แล้วก็หยิบกระเป๋าคาดเอวของเจ๊แดงไป

นายศรีน้ำนำไปฝังดินไว้ที่บ้าน

นายศรีน้ำก็เปิดปากรับสาภาพทั้งหมด
แล้วก็เปิดปากถึงเรื่องของจุดซ่อนเงินด้วยนะคุณนะ

พบเงินสดทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ บาท
พบรอยคราบเลือดบนธนบัตร

เมื่อถามมูลเหตุจูงใจ
นายศรีน้ำอ้างว่าต้องการจะขโมยเงินเท่านั้น

และจะนำเงินที่ได้ไปจัดงานฉลองวันเกิดของเขาเอง

ส่วนลูกชายเกิดวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
วันต่อๆกันเนี่ยนะครับ ในการแถลงข่าวครั้งนี้นะแม่และก็ยายของนายสีน้ำเนี่ย ค่ะ
มาร่วมฟังคำแถลงด้วยนะครับและตำรวจได้เปิดโอกาสให้พูดคุยกับนายศรีน้ำด้วยนะ นะครับ
โดยนายศรีน้ำรับสาภาพต่อหน้าแม่ และยายของนายศรี
เก่งมึงนำหาให้ได้เด้อ แม่จุดธูปปะ
แม่ของนายศรีน้ำผู้ต้องหาก็พูดกับลูกชายแบบนี้
นี่ก่อนตอนก่อนที่ลูกชายจะก้มกราบเท้านะครับ

ว่าแม่ไปจุดทูปบอกเจ๊แดงคนตายว่ายังไง

ไปบอกแดงเอ้ยมึงเป็นคนปากเก่งอยู่แล้ว
มึงไปหาคนร้ายมาให้ได้นะ

ว่าสิ่งที่แม่พูดไปสรุปแล้ว
แดงไปหาคนร้ายก็คือลูกชายแม่เอง

เออนะครับลูกชายแม่เองนะครับ
หลังจากฟังคำรับสาภาพจากลูกชายเสร็จนะ
แม่ของนายศรีน้ำก็บอกว่าแม่เองก็ไม่ติดใจอะไรแล้ว
แล้วก็บอกลูกชายว่าทำอะไรก็รับกรรมเอาไว้นะ
จากนั้นนายศรีน้ำก็ดึงมือผู้เป็นแม่มาจับ

แล้วก็กราบเท้ายายอีกหนึ่งครั้งก็ยอมรับความผิดไปนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหากับนายศรีน้ำนะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งด้วยนะครับ